มาดูภาพนี้นี่ก็เป็นวินาทีชีวิตนะคะ เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติ ครับ
เขาใหญ่ที่นางรองนครนายกอะค่ะวิ่งหนีตายออกมาจากป่า
หมีตะปบคือหมีตะปบหมีกัดเข้าที่สะโพกอะ

ขออภัยค่ะคือเจ้าหน้าที่เขาเปิดก้นดูเลยเพราะว่าโดนหมีตะปบโดนกัดเขาที่ก้น เข้าลึกด้วยพี่เขาบอก
ใช่แล้ววิ่งหนีกันออกมาแบบนี้ค่ะ ตอนออกมาคือเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่สิบสามนางรองนครนายกนะคะ นี่เป็นตอนออกมาแล้วนะฮะ
คือชาวบ้านในหมู่เก้าตำบลหินตั้งอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกเขาแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าโอ้โหเขาเห็นแบบเจอนะหมีตัวใหญ่มาก
ตอนแรกนึกว่าเป็นหมีควายเพราะมันตัวใหญ่ไปอยู่ในสวนผลไม้ของชาวบ้านตั้งแต่เมื่อวานเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบจุดที่ชาวบ้านแจ้งนะคะกระจายกำลัง
ออกตามหาแล้วไปเจอรอยเท้าของหมีแล้วคุณผู้ชมคือมันไม่น่าเชื่อ
ตอนแรกเห็นรอยเท้า พักเดียวหมีซ่อนอยู่ในพุ่มย่า
โจรตะปบใส่เจ้าหน้าที่เลยนะคะ คือพุ่งออกมาเลยครับ
เจ้าหน้าที่โดนตะปบเข้าที่ก้นที่สะโพกโดนกัดด้วยเจ้าที่ก็วิ่ง
หนีตายกันออกมาเนี่ยค่ะนี่คือภาพที่วิ่งหนีออกมานะคะ
คนเจ็บชื่อว่านายวินัยช้างอ่อนเป็นเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่สิบสามนางรองนครนายกนะคะ
เพื่อนเพื่อนเจ้าหน้าที่ก็ช่วยนำส่งโรงพยาบาลค่ะนี่ค่ะ
หลังจากเหตุการณ์นี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ละความพยายามในการตามหาเจ้าหมีตัวนี้นะคะ
ครับ ก็นำกำลังลงพื้นที่ไปมีปืนยิงยาสลบไปก็ต้องไล่จับเจ้าหมีอะค่ะ
กรงดักสัตว์ไปด้วยกรงนึงเตรียมเอาไว้ดักเจ้าหมีตัวนี้
เจ้าที่ลงพื้นที่กดดันได้สักพักหนึ่งเจ้าที่บอกว่าเจอแล้วอืม
หมีหมานะคะมันวิ่งข้ามจากสวนผลไม้ของชาวบ้านไปแนวเขตพื้นที่ของบ้านเรือนคนด้วยอะค่ะ
นี่ค่ะ ไม่ใช่หมีควายเจ้าหน้าที่บอกแบบนี้เป็นหมีหมานะคะ
ตอนแรกเขานึกว่าเป็นหมีควายเพราะว่าตัวมันใหญ่
ทวีปล้อมวงบอกว่าหมีที่ชาวบ้านเห็นเนี่ยนะ
ทำร้ายเจ้าหน้าที่เป็นหมีหมาขนาดโตเต็มวัยนี่ค่ะ
แล้วก็เจอตอนที่มันกำลังวิ่งข้ามคลองส่งน้ำเข้าไปในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
นี่วิ่งไปแบบนี้ค่ะ มันก็หนีข้ามไปเรื่อย นี่นะฮะ
มันก็ขึ้นขึ้นป่าไปแล้ว เข้าไปในป่าแล้วนะคะ
ขึ้นเขาใหญ่ไปแล้ว ส่วนเจ้าหน้าที่ที่โดนหมีตะปบเนี่ยนะคะ
อยู่โรงพยาบาลนครนายกตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะคะ ครับ
ที่บอกว่าเดี๋ยวก็ไปคอยดูแลความปลอดภัยให้กับชาวบ้าน
ป้องกันคอยผลักดันให้หมีเนี่ยอยู่ในป่า
ไม่ให้มาในพื้นที่ของชาวบ้านหรือว่าในสวนผลไม้ของชาวบ้านนี่เห็นไหมครับ
ก็หนีหนีไปข้ามคลองไปเข้าป่าไป
ก็ต้อง แม่ คอยระวังเวลามันลงมาอีกไม่รู้จะ ทำยัง ไงทีนี้ใช่ ไหมเฮ้ย ขาเจ็บนี่นะ
ความจริงมันมีภาพตอนที่เขาไปถึงแล้วเขาพยายามวิ่งเข้าไปไล่หมีกัน
ก่อนจะวิ่งออกมานะฮะวิ่งออกมาแล้วก็เจอพอดีนะครับ